ได้ไหมพี่มันอยู่รูไหนอะคะ ตรงนั้นหรือเปล่าคะ อ๋อ
ได้หรือยังเนี่ยโหรอสองชั่วโมงแล้วพี่โหยได้เมื่อไหร่
บอกด้วยนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงาน
สภาพอากาศได้ทราบกันแล้ววันนี้สบายลุยป่าชายเลน
เหยียบกั้งเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตชาวชุมชนที่ป่าชัย
เลนนะคะคุณผู้ชมเอาล่ะค่ะตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
ดีกว่าสำหรับใครที่อยากจะไปทำงานไปท่องเที่ยวก็แล้ว
แต่นะคะตลอดสัปดาห์นี้พูดได้เลยว่าเป็นอากาศสบาย
เป็นช่วงเวลาดีก่อนที่หลังจากนี้ไปจะมีฝนแล้ว
อากาศก็จะเริ่มร้อนแต่อากาศดีที่ว่านี้นะคะก็ตามมาด้วยเรื่อง
ของฝุ่นเหมือนกันตรวจสอบสภาพอากาศจากแอร์โฟร์ไทย
นะคะก็จะพบว่าประเทศไทยติดอันดับสิบเจ็ดของโลกนะคะ
แถบแดงแบบนี้ก็ถือว่าเสี่ยงต่อผู้ที่มีปัญหา
เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจรวมถึงเด็กและผู้สูง
อายุเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยซึ่งมันก็จะมีฝนปก
คลุมเนี่ยแถวจังหวัดใหญ่อย่างเช่นกรุงเทพมหา
นครเนี่ยนะคะถ้าดูอีกโมเดลหนึ่งจะเห็นชัดเจนเลยว่า
แดงก่ำเลยค่ะแถบแถบทวีวัฒนานะคะแล้วก็รวมไปถึง
น้องแข็มก็จะขึ้นตัวชัดเจนอยากดูเพิ่มเติมเข้าไปดูใน
กรุงเทพแล้วยังมีที่พิศนุโลกอีกหนึ่งที่ด้วยนะคะที่มี
ปัญหาเรื่องฝุ่นส่วนเรื่องของอากาศค่ะคุณผู้ชมดูแผน
ที่นี้แล้วก็พอที่จะเดาได้นะคะว่าอากาศช่วงนี้สบาย
สบายเพราะว่าเส้นพันสิบสี่ปกคลุมตอนกลางของประเทศ
เส้นพันสิบสี่ก็ถือว่าเป็นเส้นเย็นสบายดีนะคะอากาศ
กำลังสบายสบายนะคะแต่กลางวันก็จะร้อนเป็นปกติแล้วค่ะ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องของโมเดลสีที่ทำให้เราเห็นว่าอุณหภูมิ
แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่างที่เราได้นำเสนอกันบ่อยนะคะ
ว่าถ้าสีเขียวเนี่ยก็แปลว่าเย็นสบายดีอุณหภูมิเลข เริ่มต้นด้วยเลขหนึ่งนะคะ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ส่วนกรุงเทพมหานครลงไปก็นำด้วยเลขสองนะคะ
ก็เป็นอากาศที่ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะคะมาดูฝนค่ะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ฝนไม่หนักนะคะฝนตกประปรายเบาแถบแถบฝั่งอ่าวไทย
รวมถึงในภาคใต้ตอนล่างด้วยก็จะมีตกลงมาพอช่ำเย็น
หรือบางพื้นที่ก็อาจจะแบบเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกสลายหายไป
ส่วนคลื่นนะคะยังคงมีบริเวณภาคใต้ตอนล่างคือนับตั้งแต่
สงขลาปัตตานียรานราธิวาสนะคะพื้นที่ดังกล่าวก็จะมีคลื่นสูงเยอะหน่อย
เพราะว่ามีลมพัดมาเสริมนั่นเองนะคะไม่น่าห่วงค่ะ
แต่เตือนกันไว้ล่วงหน้าวันจันทร์ที่แปดเข้าสู่วันอังคารที่
จะมีฝนตกลงมาทางภาคเหนือด้วยนะคะคุณผู้ชมคะอยากจะพาคุณผู้ชมไปที่นี่จังเลยค่ะ
ไปดูกันหน่อยบรรยากาศนะคะที่เรียกได้ว่าสวยงามนี่เลยค่ะดอกทานตะวันเบ่งบานสะพรั่ง
โอ้โหงดงามขนาดนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะอากาศดีแจ่มใสตลอดทั้งวันนะคะ
ดอกทานตะวันที่ปลูกอยู่ในโครงการโคกตะบันตะวันยิ้ม
อยู่ด้านหลังเรือนจำชั่วคราวโคกตาบัน
ตอนนี้เบ่งบานแผ่กลีบดอกสวยทีเดียวค่ะ
นักท่องเที่ยวไปชมกันไปถ่ายรูปกัน
แล้วก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์
ไปเที่ยวกันแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
บางพื้นที่เริ่มประสบปัญหาภัยแรงกันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะที่บ้านกระซัดตำบลโพประสาทอำเภอภัยสาลี
น้ำปลาปลาในหมู่บ้านอาจไม่พอใช้ในช่วงหน้าแรงนี้
หมู่บ้านก็เลยมีมติเปิดให้ชาวบ้านเข้าไปทอดแหหาปลาที่หนองน้ำประจำหมู่บ้าน
เก็บค่าหัวคนละสามร้อยบาทเท่านั้นเอง
เอาเงินไปทำอะไรไปหาทุนเจาะน้ำบาดานนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็มีนักจับปลาจากทั่วสารทิศเข้ามาทอดแหกันคึกคักค่ะ
แต่ละคนได้ปลาหลากหลายชนิดเลยนะคะ
ทั้งปลานินปลาสวายปลาบึก
บางคนได้ปลาตัวใหญ่น้ำหนักถึงสามสิบกิโลกรัม
ติดมือกลับบ้านไปโอ้โหตัวใหญ่จริงนะคะ
ก็ถือว่าได้อิ่มท้องกันไปได้สร้างรายได้กันด้วยนะคะ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายพื้นที่อาจจะไม่ทำกิจกรรมอะไรนะคะ
ที่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
สิ่งแวดล้อมได้ฟื้นฟูกันหน่อยนะคะ
เหยียบจ้างก็เป็นอีกวิถีหนึ่งนะคะ
ที่เกิดขึ้นในชุมชนและสร้างอาชีพได้ด้วย
ดิฉันไปเชียร์พี่เขาก่อนแล้วกันคุณผู้ชมจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ

ได้หรือยังพี่โอ้ยได้แล้ว